คุณผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ที่มีข่าวในเรื่องของการล่าพยูนเพื่อชำแหละเนื้อขายออกไปเนี่ย
หลายคนตกตกใจนะคะเพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
รวมถึงชาวบ้านในเกาะลิบงเองเขาก็ออกมายืนยันและออกมาปฏิเสธด้วยบอกว่า
เขาไม่เคยทำแบบนั้นไม่เคยล่าพยูนมาแร่เนื้อขาย
เพราะว่าชาวบ้านเกาะลิบงเนี่ยทั้งอนุรักษ์แล้วก็ห่วงแหนพยูนค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวตรังก็เลยลงพื้นที่เกาะลิบงเมื่อวานนี้นะคะ
ไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงหลังจากที่มีข่าวพบการซื้อขายเนื้อพยูนในร้านอาหารบนเกาะ
ก็ไปสุ่มตรวจร้านอาหารค่ะรวมถึงสอบถามชาวบ้านด้วย
ชาวบ้านเขาก็ยืนยันบอกว่าเขาไม่เคยล่าพยูนไม่เคยล่าพยูนมาชำแหละชิ้นส่วนขายเลย
และเบื้องต้นตำรวจเองก็ยังไม่ได้พบพิรุษหรือการซื้อขายเนื้อพยูนตามที่เป็นข่าวด้วย
ทางด้านนายสุวิทย์สารสิทธิ์อาสาสมัครทีมพิทักษ์ดุหยงก็บอกนะคะว่า
ทุกคนที่ได้รู้ข่าวนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจและเชื่อด้วยว่าเป็นการใส่ร้ายซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
ยืนยันชัดเจนนะคะว่าชาวชุมชนเกาะลิบงหวงแหนแล้วก็อนุรักษ์พยูนมาโดยตลอดค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ว่า ให้ข้อมูลผิดพลาดในส่วนตรงนี้นะครับ
อันนี้ความรู้สึกที่ว่าทำให้เกิดกระแสข่าวขึ้นมาครึกโครมในตอนนี้นะครับ
ที่มีผลต่อกระทบในเรื่องการท่องเที่ยว
ทางด้านเครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์เครือข่ายชมรมประมงพื้นบ้านทั้ง สี่สิบสี่ หมู่บ้าน

ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้น

กลุ่มอนุรักษ์และชาวบ้านในพื้นที่
มาประชุมหารือกันเร็วนี้
รวมถึงจะเชิญนายธัญญาเนติธรรมกุล

เพราะว่าเป็นคนให้ข่าวกับสื่อมวลชน

ตลาดมืดเพื่อนำเนื้อไปทำอาหาร
โดยขายในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

แล้วก็เป็นต้นเหตุให้พยูนลดจำนวนลง
เหลือไม่ถึง สองร้อย ตัวทั่วประเทศค่ะ